แต่ถ้ามีโอกาสอยากให้ไปดูที่นี่หน่อยกำแพงเพชรเพราะอะไรครอบครัวของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเขาร่วมกันทำบุญครบรอบการจากไปสามสิบเอ็ดปี
พร้อมกับเสี่ยงทายด้วยกันล้วงปิงปองด้วยค่ะ
ตามมาที่นี่กันหน่อยพิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ตั้งอยู่ที่เลขที่สองหนึ่งหนึ่งหมู่สิบตำบลศักดิ์งามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
บรรดาครอบครัวพี่น้องของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เขาอาศัยอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรเองเนี่ยนะ
ก็มาร่วมกันประกอบพิธีทำบุญครบรอบการเสียชีวิตครบ สามสิบเอ็ด ปีของแม่พึ่งนะคะ
คุณบุษกรจิตหาน้องสาวของแม่พึ่งนะคะบอกว่ามีพี่ๆน้องๆบางส่วนเนี่ยอยู่ที่นี่และที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
ก็มีการร่วมกันจัดงานทำบุญครบรอบการเสียชีวิตของพี่พึ่งพุ่มพวงเป็นปีที่สามสิบเอ็ดแล้ว
เขาก็จัดทำบุญกันแบบเรียบง่ายแบบนี้แหละค่ะก็ยังคงมีกลุ่มแฟนเพลงแฟนคลับร่วมกันนำอาหารคาวอาหารหวานมาทำบุญมาถวาย
ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ด้วยนะคะนอกจากนี้คุณธนสิทธิ์สุขเกตหรือหรือเสียชัดสายเปย์
พูดจนเสียชัดแล้วรู้เลย พอบอกชื่อจริงจำไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องเรียกเสี่ยชัดสายเปย์เนี่ยเดินทางมาร่วมทำบุญรำลึกถึงการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงในครั้งนี้ด้วยนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีบุญแล้วคุณบุษกรจิตหาและเสี่ยชัดได้ทำการล้วงไหเสี่ยงโชค
หยิบลูกปิงปองตัวเลขขึ้นมาให้บรรดามิตรรักแฟนเพลงทุกท่านได้สดับรับชมรับฟังโดยปรากฏออกมาเป็นตัวเลขเด่นชัด
จะบอกว่าในช่วงนี้มีเรื่องของตัวเลขอีกเยอะแยะมากมายที่มีความเกี่ยวยงเชื่อมเชื่อมโยงกับ แม่พึ่งพุ่มพวง
เพราะฉะนั้นนอกจากในหายที่กำแพงเพชรก็จะมีที่วัดภาษี
คุณเพชรอะลูกลูกเพชรอะจับขึ้นมาอีก ข่าวว่าคุณไปเช็คมาแล้ว
เช็คมาจากคุณแจ๊กกะลีน ไปแอบส่องมาแล้ว ดูมาแล้ว เป็นไงอะบอกได้ปะ
ไม่ได้ ทำไงเราจะรู้อะ อ้าว ทำไงจะรู้อะคะ
ไปติดทางบันเทิงไทยรัฐรู้ดี ทุกเรื่องบันเทิ ง โอ้ยทำไมเราไม่บอกเลยอะ รู้ดี ทุกเรื่อง บันเทิ ง
ต้องให้พูดไม่ได้มันพูดไม่ได้มันติดอยู่ตรงนี้
เอาจริงวันนี้ผมว่าผมว่าผมพร้อมนะ ไม่ผมพร้อมที่จะไปร่วมบันเทิงไทยรัฐนะเอาจริงวันนี้ พร้อมที่จะ ที่จะพูด
ดิฉันว่าเราพร้อมจะไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยค่ะตอนนี้ ค่ะไปเดินขบวนกันด้วยแหละ